ค่ะคุณผู้ชมค่ะสัปดาห์นี้ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมีครบทุกฤดูค่ะ
ต้นสัปดาห์ร้อนตับแลบวันนี้ฝนตกหนักส่วนในวันพรุ่งนี้
ลมหนาวจากจีนจะแผ่ลงมาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะต้องดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้อุณหภูมิมีโอกาสลดลงค่ะคุณผู้ชม
ค่ำถึงเช้าอากาศหนาวเย็นกับมีลมพัดแรงและมีหมอกยามเช้า
ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เก้าถึงสิบห้า องศา
ดูแลสุขภาพให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอนะคะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็น
กลางวันมีฝนกับลมพัดแรงอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบเก้า องศา

ในขณะเดียวกันภาคใต้กลับมามีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นทั้งสองฝั่งค่ะ
ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
จุดใดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งทั้งสัปดาห์
ระวังอันตรายจากน้ำท่วมหนักเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้มีฝนก่อนอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา
ทำให้ในช่วงเช้าถึงค่ำมีอากาศเย็นกับมีลมแรง
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย